ที่ต้องเน้นย้ำเหมือนกันครับกับฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ครั้งที่เจ็ดสิบ
นะครับไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดเราก็จะมีเรื่องราวมาฝากกันแทบว่าทุกวันนะครับ
สำหรับฟุตบอลประเพณีที่เป็นสื่อศักดิ์ศรีตำนาน

เรื่องของการแปลอักษรซึ่งก็เป็นไฮไลท์สำคัญอีกหนึ่งอย่าง
เหนือจากการเดินขบวนนะครับติดตามได้จากคุณวิรวิทย์เจริญเชื้อครับ
ฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์เดินทางมาถึงครั้งที่ เจ็ดสิบสอง แล้วนะครับ
ในครั้งนี้ครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยรับหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพ
ที่จะสร้างตำนานบทใหม่ให้กับสนามสุพัชลาสายแห่งนี้
และจะเกิดขึ้นในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ครับ
ขบวนพาเหรดถือเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับการแข่งขันฟุตบอล
ประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์มาโดยตลอดนะครับ
และในปีนี้ครับทั้งสองสถาบันต่างก็หวังที่จะโชว์
ขบวนของตัวเองให้กับคุณผู้ชมได้เห็นกันนะครับ

จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในปีนี้ครับ
จะมากับขบวนที่เน้นไปทางสังคมครับ
ส่วนธรรมศาสตร์จะเน้นที่เรื่องของการเมือง
ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาถนัดครับ ด้านหลังของผมครับคืออีกหนึ่งไฮไลท์ครับก็คือการแปลอักษรของทั้งสองสถาบันนะครับ ผู้ที่สนใจครับสามารถขึ้นสแตนของฝั่งจุฬาหรือฝั่งธรรมศาสตร์ก็ได้นะครับ
เพื่อที่จะแปลอักษรเป็นข้อความต่าง
ข้อความจะมีทั้งเชิงอนุรักษ์เชิงสังคม
รวมไปถึงข้อความที่ล้อสถาบันฝั่งตรงข้ามนะครับ

ก็คือการฟาดฟันบนสังเวียนพื้นหญ้าของทั้งสองสถาบันนะครับ
การแข่งขันมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานครับ
เริ่มตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กับการแข่งขันครั้งแรก
ที่เริ่มขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ของทั้งสองสถาบันนะครับ
ในครั้งแรกแข่งขันที่ท้องสนามหลวงครับ
ก่อนที่จะย้ายมาแข่งขันที่สนามสุพัชลาไสยแห่งนี้นะครับ
นอกจากนี้ครับในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด
หลวงราชการที่เก้าได้พระราชทานถ้วยรางวัลให้กับการแข่งขันในครั้งนี้ครับ
และหลังจากนั้นการแข่งขันฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์
ก็จะเป็นการแข่งขันชิงถ้วยพระราชทานตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ
การแข่งขัน เจ็ดสิบเอ็ด ครั้งที่ผ่านมาครับ

มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ทำได้เหนือกว่านะครับ
คือเก็บชัยชนะไปได้ ยี่สิบสี่ ครั้ง
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับเก็บชัยชนะแม้ว่าจะเป็นรองแต่ก็อยู่ที่ สิบหก ครั้งนะครับ
ขณะที่ทั้งคู่เสมอกัน สามสิบเอ็ด ครั้งและได้ครองแชมป์ร่วมกัน
ส่วนนี้คือโฉมหน้าของผู้เล่นที่จะได้ลงฟาดแข้งในศึกแห่งศักดิ์ศรีครั้งนี้นะครับ
ปีนี้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขนผู้เล่นดาวดังในทีมชาติมามากมายครับ
ส่วนทางฝั่งธรรมศาสตร์แม้ว่าอาจจะเงียบกว่าทุกปี
แต่พวกเขาก็ไม่น้อยหน้าและมุ่งมั่นกับการฝึกซ้อมโดยขุมกำลังของนักเตะเหล่านี้เลยครับ
ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นในวันที่ สาม กุมภาพันธ์นี้ครับ
ติดตามทางหน้าจอไทยรัฐทีวี สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปครับ
และทิ้งท้ายกันที่การแปลอักษรในความทรงจำในฟุตบอลประเพณีธรรมศาสตร์จุฬาครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด กับป้าย
แค่ได้คิดถึงก็เป็นสุขใจครับ
ห้ามพลาดเลยนะวันที่สามกุมภาพันธ์